ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้ก็
โหดเยี่ยมพอกันนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช

คือคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขามีเรื่องกับผู้ชายคนหนึ่ง

ลูกฮะลูกอายุสิบสี่เป็นเด็กหญิงอายุสิบสี่
รับเคราะห์ครับนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้าน

แล้วยิงเนี่ยเขามีบ้านสองหลังติดกันมีบ้านญาติอยู่ด้วย

นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ

หลังได้รับแจ้งเหตุ ทั้งกู้ภัยทั้งตำรวจเขาก็ไปที่เกิดเหตุกันนะครับ
ก็ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งศพ
คือเด็กหญิงสะสิประพายี่สุนแซม
ชื่อเล่นชื่อน้องแตนอายุสิบสี่ปีนะครับ
ถูกคนร้ายใช้ปืนยิงถล่มบ้านพัก
บ้านอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
กระสุนเนี่ยเจาะเข้าศีรษะเลยนะฮะ
นี่คุณแม่ฮะ คือคุณแม่นี่โอ้โห
ท่านผู้ชมครับร้องไห้
คือยืนไม่ไหวอะคุณแม่ ไม่ได้เลยครับ
คุณแม่ในชื่อทัศน์ดาวอายุสามสิบห้า ค่ะ
ก็ตามลูกที่ถูกนำตัวมาโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับ
มีผู้บาดเจ็บอีกหนึ่งคนนะครับเป็นเด็กชายวัยสี่ขวบ
ญาติของน้องแตนที่เสียชีวิตบ้านอยู่ห่างกันห้าสิบเมตรฮะคือมันยิงถล่มสองหลังเลยครับ
ถูกกระสุนเฉียดที่หน้าท้องบาดเจ็บนะครับนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยฮะ
โอ้โหหนูเอ้ยรอดตายแบบเดชบุญจริงๆเนี่ยฮะบาดเจ็บเล็กน้อย
เปิดแผลให้ดู ค่ะ เนี่ยมันเฉียวไปอะ แต่น้องแตนเนี่ยเข้าศีรษะเลยกระสุนอะ
บ้านสองหลังเด็กอยู่ด้วยกันนะคนละหลัง
ตำรวจสพมนครศรีธรรมราชนะครับและชุดพิสูจน์หลักฐานวันนี้เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
บ้านของน้องแตนเด็กหญิงยุคสิบสี่ที่เสียชีวิตเป็นบ้านไม้ยกพื้นสูงหนึ่งเมตรนะครับ
ในบ้านยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ที่นอนหน้าทีวีเพราะน้องนั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่อคืนนี้
อันนี้บ้านน้องแตนเนี่ยนะครับมีร่องรอยถูกกระสุนยิงใส่เยอะไปหมดเลย
เนี่ยชุดเนธนารีของน้องยังแขวนอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม
น้องนั่งดูทีวีฮะเมื่อคืนนี้สองทุ่ม
ต้นมะพร้าวข้างบ้านนะคาดว่าจะเป็นจุดที่คนร้ายมาซุ่มยิง
เพราะว่ามีปลอกกระสุนปืนลูกซองแล้วก็ปืนแบบเก้ามม.
รวมทั้งปืนจุดสามแปดตกอยู่หลายสิบนัด
นัดนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานบ้านอีกหลังนึง คือบ้านของเด็กชายวัยสี่ขวบที่บาดเจ็บอะเป็นบ้านปูนนะ
แล้วก็มีใต้ถุนสูงเหมือนกันเป็นบ้านของเด็กชายวัยสี่ขวบ
กระสุนเฉียดหน้าท้องบาดเจ็บอยู่ห่างจากบ้านน้องแตนห้าสิบเมตร
มีร่องรอยกระสุนที่ฝาบ้านซึ่งทำด้วยไม้
กระสุนเนี่ยทะลุไปถึงห้องนอนของเด็กชายวัยสี่ขวบ
คือไม่โดนกระสุนเข้าไปจังก็บุญบุญมากเลยฮะเนี่ย
ไม่รู้ป่านนี้จะเป็นยังไงนะถ้าเกิดโดนเข้าไปเต็มเนี่ยนะ
ก็พังเสียหายแสดงว่าเมื่อคืนนี้มันยิงไม่เลือกเลย
สาดกระสุนใส่เลยญาติของน้องแตนบอกว่าคนร้าย
คาดว่าจะเป็นคนที่มีเรื่องกับนายวิชัยยี่สุนแซมอายุสี่สิบพ่อของน้องแตน
เพราะว่าตอนก่อเหตุเดินตรงมาที่บ้านหลังเกิดเหตุ
หลังที่น้องแตนอาศัยอยู่นะฮะแต่ขณะเกิดเหตุเนี่ย
พ่อของน้องแตนเขาไม่อยู่บ้าน เมื่อคืนนี้เขาไปรับจ้างนอนเฝ้าบ่อเลี้ยงกุ้ง ค่ะ
คนร้ายคงจะคิดว่านายวิชัยนอนอยู่ในบ้าน
มาถึงก็เปิดฉากยิงถล่มหลายนัดเลยรวมทั้งบ้านที่อยู่ข้างด้วย
กลายเป็นว่าลูกสาวของนายวิชัยอายุสิบสี่ต้องมารับเคราะห์แทน
มีเรื่องกับคนใหญ่ คือว่าคนที่มาเยี่ยมก็มีเรื่องคนเยอะกับพ่อของเขาแต่ว่าคือว่าลูกมากับท่านใจพอคือแค่นี้พอก็คนที่มีเรื่องด้วยกันนะเมื่อว่าพี่บ้านน้องพี่ชัยนะคือเขาอยู่คณะกุ้งก็ ไม่มีเรื่องอะไรที่ แต่คนที่มีเรื่องกับพี่ชัยคือเขาเข้ามาบ้านพี่ชัยโดยตรง นะก็คิดว่าพี่ชัยอยู่บ้าน ครับ อืม อ๋อ
ก็คือปลารุ่งต่อโผ เด็กแล้วเพราะ อ่า เด็กแล้วเพราะ
จากการสอบปากคำชาวบ้านแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์นะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจได้ข้อมูลว่าสองทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมามีผู้ชายสี่คน
เข้ามาจอดที่หน้าทางเข้าบ้านของนายวิชัยบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
แล้วก็บ้านญาติอีกหลังหนึ่งมาถึงเนี่ยมาถามชาวบ้านก่อนนะอืม
ว่าบ้านของวิชัยอยู่ไหนค่ะอ่าชาวบ้านเขาก็ไม่คิดอะไรไง
เขาก็ชี้ให้ดูว่านี่ไงหลังนี้ ก็ไม่คิดว่ามันจะมีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น
ก็ชี้ให้ดูคนร้ายสี่คนเดินตรงไปที่บ้านของนายวิชัยนะ
แล้วก็ต้องเดินผ่านบ้านของเด็กชายวัยสี่ขวบด้วยเพราะเข้าถึงก่อน
อ่าก็ห่างกันแค่ห้าสิบเมตรแล้วไปซุ่มอยู่ที่บริเวณต้นมะพร้าวนะ
ตอนนั้นก็มืดแล้วนะครับจากนั้นเปิดฉากยิงใส่บ้านของนายวิชัยทันที
ตอนนั้นมีน้องแตนลูกสาววัยสิบสี่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ที่บ้านคนเดียว
โชคร้ายมากกระสุนเข้าศีรษะเลยฮะเข้าทางศีรษะด้านซ้ายของเด็ก
อืมบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ส่วนแม่เนี่ยนะแม่เขามีลูกสาวอีกคนนึงนะอายุแปดเก้าขวบเนี่ย
นอนอยู่ในห้องคือมันลึกเข้าไปนะแต่ว่าน้องเนี่ยอยู่ตรงจุดนั่งดูทีวีหน้าบ้าน
โอ้โหแต่คนร้ายไม่ได้จบแค่นี้ตอนที่คนร้ายทั้งสี่คนกำลังหนีกลับไปขึ้นรถเก๋งอะนะคะ ครับ
ก็สาดกระสุนใส่บ้านของเด็กชายวัยสี่ขวบอะค่ะ
น้องเขานั่งเล่นอยู่ในห้องนอนกับพ่อ
ถูกกระสุนยิงเฉียดเข้าที่หน้าท้อง

แล้วก็ยิงใส่รถที่จอดอยู่หน้าบ้านด้วยคือโอ้โห
คือยิงทุกอย่างอะเออแล้วก็ขับรถหนีไปอย่างเงี้ย

หลังเกิดเหตุนะคะชุดสืบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
ควบคุมตัวชายต้องสงสัยได้คนหนึ่ง
เท่อายุยี่สิบเจ็ดอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละค่ะ
แล้วก็มีปืนลูกซองยาวหนึ่งกระบอกเครื่องกระสุนหนึ่งนัด
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุทะเลาะกับนายวิชัยพ่อของน้องแตน
แต่จากการสอบปากคำตอนแรกเนี่ยก็ให้การปฏิเสธอยู่นะคะ
วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่ม
ซึ่งทางครอบครัวของน้องแตนบอกว่าตอนแรกยังมีความหวัง
น้องแตนถูกยิงตอนแรกอาการยังบาดเจ็บอยู่
แล้ววันนี้ได้รู้ข่าวร้ายว่าน้องแตนเสียชีวิตแล้วอะ
โอ้โหครอบครัวเขาบอกว่าไม่รู้จะพูดยังไงว่าเสียใจขนาดไหน
เด็กชายวัยสี่ขวบก็ปลอดภัยดีกลับบ้านได้นะคะ
อย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้น้องก็เดินได้แล้วก็โชว์แผลให้ดู
ทางครอบครัวโดยเฉพาะแม่ของน้องแตนนะคะ
เป็นลมล้มพับลงไปเลย
เนี่ยคือญาติต้องประคองคอยปลอบใจอยู่ตลอดคือยืนแทบไม่ไหวอะค่ะ

ใจว่าหลับล้านไปโดนเลยแต่ไม่ได้มา
อืม
แต่มันก็โหดร้ายเกินไปนะ ส่วนนายวิชัยครับพ่อของน้องแตนที่เสียชีวิตบอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไปรับจ้างนอนเฝ้าบ่อกุ้ง ใช่ ค่ะ
ที่ผ่านมาเขาไม่เคยมีเรื่องขัดแย้งกับใครนะยกเว้นในเท่คนเดียวในเท่เป็นชายวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละ ตอนนี้ก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะครับตำรวจคุมตัวไปสอบปากคำอยู่
นายวิชัยบอกว่าเย็นวันศุกร์เมื่อวานนี้ครับแปดพฤศจิกายน
เขานั่งดื่มน้ำหวานอยู่ที่ร้านค้าแห่งหนึ่งในหมู่บ้าน
แล้วช่วงนั้นเนี่ยอยู่ในเท่อายุยี่สิบเจ็ดคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ก็เดินตรงมาหาเขาแล้วมายกแก้วน้ำหวานของเขาอะ
เททิ้งต่อหน้าต่อตาเททิ้งให้หมากินด้วย
นี่ฮะ เขาโมโหก็เลยกระโดดเตะในเท่ไปสองสามครั้ง

ชาวบ้านเข้ามาห้ามก็แยกกันไป
หลังเกิดเหตุ เขากลับบ้านแล้วก็ออกไปนอนเฝ้าบ่อกุ้ง
เขามีอาชีพรับจ้างนอนเฝ้าบ่อกุ้งด้วย
กระทั่งมารู้ข่าวก็คือมีคนร้ายบุกมายิงถล่มบ้านเขา

ส่วนบ้านของหลานชายก็ถูกยิงหลานชายบาดเจ็บ
ซึ่งเชื่อว่าเรื่องนี้ในเท่ต้องมีส่วนรู้เห็น

คดีนี้อุกอาจมากนะครับพลตำรวจรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
สั่งให้ชุดสืบสวนลงพื้นที่เร่งจับกลุ่มคนร้าย

ตอนนี้ก็ได้ผู้ต้องสงสัยหนึ่งคนนะครับ
กำลังสอบปากคำขยายผลอยู่
ก็ต้องไปดูว่าคือชาวบ้านที่เจอชาวบ้านเขาบอกเจอสี่คน

ใช่ก็ต้องถามว่าจำหน้าได้ไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง
แล้วมันจะเหมือนกับผู้ต้องสงสัยเป็นหนึ่งในสี่หรือเปล่า
ถ้าไม่มีเลยผู้ต้องสัยไม่ใช่หนึ่งในสี่
ก็ต้องไปขยายผลว่า รู้เห็นอะไรกันหรือเปล่า เป็นใคร